หลังจากที่ช่วงนี้ในโลกออนไลน์เกิดกระแสโฆษณาขายวิตามินแบบสูบนะครับ
ที่มีการโฆษณาสรรพคุณเกินจริงว่าสูบแล้วได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่เป็นอันตราย
ล่าสุดนะครับอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาเตือนนะครับว่าวิตามินแบบสูบ
เมื่อโดนความร้อนก็อาจจะกลายเป็นสารที่มีอันตรายได้ครับ
เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสินค้าวิตามินแบบสูบ
ผ่านทางเฟซบุ๊กกรณีที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ออกมาโฆษณาขายวิตามินแบบสูบด้วยการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
สูบแล้วสุขภาพจะดีผิวพันธ์ผ่องใส
ไม่ทำลายสุขภาพและปลอดภัย ร้อยเปอร์
โดยระบุว่าจริงแล้วนะครับวิตามินแบบสูบนี้พัฒนามาจากบุหรี่ไฟฟ้า
โดยไม่ใส่นิโคตินแต่ว่าใส่วิตามินลงไปแทน
ในปริมาณที่น้อยมากทำให้การสูดหายใจเข้าไป
เป็นวิธีการที่ไม่ค่อยได้ผลในการรับเอาวิตามินเข้าสู่ร่างกาย
นอกจากนี้วิตามินมักจะเสียสภาพเมื่อถูกความร้อน
ลดประสิทธิภาพลงและอาจกลายเป็นสารอันตรายได้
และยังฝากเตือนนะครับว่าวิตามินแบบสูบไม่ได้ดีอย่างที่คิด
การกินวิตามินรวมแบบเม็ดจะให้ผลให้ดีกว่า
เนื่องจากการใช้วิตามินแบบสูบจะทำให้ผู้ใช้ได้รับวิตามินในปริมาณน้อย
อีกทั้งการสูดหายใจเข้าไปยังเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยได้ผล
ในการนำวิตามินเข้าสู่ร่างกาย
และที่สำคัญคือสินค้าพวกนี้ในไทย
เป็นการแอบนำเข้ามาจำหน่ายโดยไม่ได้ผ่านการรับรอง
จากองค์การอาหารและยาและไม่มีหน่วยงานของรัฐ
รับรองแต่อย่างใดครับ